เราไปสัมผัสธรรมชาติกันต่อที่จังหวัดนครพนมค่ะ

ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งที่อันซีน
แล้วก็จะต้องประทับใจแน่นอน
ดูภาพมุมสูงแบบนี้แล้วแหมมันอยากจะไปสัมผัสด้วยตัวเองจริง

เออมันก็เป็นไปได้ไหมล่ะ

เรียกว่าเป็นผืนป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ
ขึ้นอยู่ตามอุทยานแห่งชาติภูผายนค่ะ
ใครที่อยากจะไปนะคะช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้ว

ก็คือผาเป้าภูผาแดง

เรียกว่าเป็นพื้นที่แห่งใหม่ที่ค้นพบ
ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณห้าร้อยเมตร
ขึ้นไปสุดแล้วเนี่ยก็จะมองเห็นธรรมชาติได้อย่างเต็มสองตานะคะ
เทือกเขาภูพานแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ครอบคลุมพื้นที่สี่จังหวัดคือ
นครพนมมุกดาหารสกลนครแล้วก็กาลสินเนื้อที่กว่าห้าแสนไร่
ไม่แค่นั้นน้ำตกก็มี หินอุโมงขนาดใหญ่ลานหินก็คือมีทุกแบบ
เที่ยวชมกันได้เพราะว่าตอนนี้เจ้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาเตรียมพร้อมแล้ว
รับนักท่องเที่ยวมาเยือนในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ

ใช่แล้วค่ะไปปีนเขาไปสัมผัสธรรมชาติถ่ายรูป
เดี๋ยวหนาวหน่อยเดี๋ยวทะเลหมอกก็ลงอีก
สวยจริงอีสานก็สวยไม่แพ้ภาคใต้ที่ดิฉันพาไปนะคุณ